เมื่อวานนี้ตอนเช้าค่ะ ครับ

หายไปขณะที่ขึ้นไปบนเขากับพ่อแม่

พ่อด้วยความร้อนใจไปบอกกำนัน
ไปบอกผู้นำผู้นำชุมชนแล้วก็ชาวบ้าน

สุดท้ายพบค่ำมาเจอน้องนะคะ
ปลอดภัยดีไปดูภาพบรรยากาศช่วงนี้กันค่ะ
นี่ลูกผมหายนี่ผมยังอันนี้อยู่นี่ แม่เขาก็ไม่มีเนาะ แม่เขาเสียตั้งแต่เขาได้ ค่ะ อ้าวเหรอ
แปดเดือนผมเลี้ยงมาตั้งเจ็ดปีจะเจ็ดปีแล้วเนี่ย ค่ะ จะไปอยู่กับญาติไปเที่ยวไหนอะไรกับใครเป็นไปได้ไหม ไม่ไปไม่ไปเขาไม่เอาใคร นี่แหละค่ะ เป็นความรู้สึกของคนที่เป็นพ่อนะคะ

มารอตอนที่เจ้าหน้าที่ออกไป
ค้นหาลูกชายวัยหกขวบสามเดือน

พ่อก็ร้อนใจมากนะฮะ

ได้พาลูกชายซึ่งป่วยเป็นโรคออทิสติก

มาทำงานเก็บขี้ยางบนเขาคอก
ที่ตำบลวังจันทร์อำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองค่ะ
เป็นงานประจำที่ก็ทำอยู่ทุกวันอยู่แล้ว
ลูกชายก็นั่งเล่นอยู่ที่กองขี้ยาง

สักประมาณสายสิบโมงเห็นจะได้

จะพาลูกกลับบ้านแต่ไม่พบลูกค่ะ
ก็เลยออกตามหาไปทั่วบริเวณ

ตอนนั้นร้อนใจแล้วนะคะแจ้งให้คนมาช่วย

กู้ภัยชาวบ้านกว่า

ขึ้นภูเขาปูพรมออกค้นหา

ช่วงเคารพทงชาติ สิบแปดนาฬิกาค่ะ ครับ

สุดท้ายตัดสินใจขอกำลังเสริม
พร้อมกับอุปกรณ์ในการค้นหาตอนกลางคืนด้วยนะคะ

ลักษณะทางกายภาพก็เดินลำบาก
กระทั่งเวลาสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
เจ้าหน้าที่ชุดแรกที่ขึ้นไปบนยอดเขา

พบเด็กแล้วนะคะรอดปลอดภัยนี่เนี่ย

น้องอายุหกขวบอะค่ะพ่อนี่คือ

เห็นเด็กเดินตามผู้หญิงกับกู้ภัย
ออกมาทางช่องเขาหลังต้นตะเคียน

เพราะเป็นคนที่ไม่ได้เชื่ออะไรง่าย
แต่ครั้งนี้เป็นเรื่องที่เหลือเชื่อแบบมาก

พ่อของเด็กชายน้องที่ศูนย์หายไป

ลูกชายเนี่ยขึ้นไปบนยอดเขาได้ยังไงเพราะลูกชายเนี่ยก็พูดไม่ได้
ปกติจะอยู่กับตนเองตลอดเวลาก็ไม่เคยไปไหนนะคะ

เวลาที่อยู่ที่ไหนเนี่ยเมื่อได้ยินเสียงเนี่ยก็จะวิ่งออกมา
แต่ครั้งนี้ตะโกนเท่าไหร่ก็ไม่ยอมออกมา
เชื่อว่าที่เจอเนี่ยเพราะมีคนไปจุดทูบ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์บนภูเขานั่นแหละค่ะ
ส่วนกำนันตำบลกระเฉดนะคะเจ้าของสวนยาง
ซึ่งเป็นนายจ้างของคุณบุญเรืองพ่อของน้อง

เขาลูกนี้จากตีนขึ้นไปบนยอดมีระยะทางกว่าหนึ่งกิโลเมตร
พื้นที่ด้านล่างชายเขาเป็นสวนยาง
ลูกจ้างได้ไปเก็บยางแล้วก็นำลูกชายขึ้นไปด้วยตามปกติ
ไม่เคยพลัดหลงกันมาก่อนนะคะ
เพราะน้องจะอยู่ติดกับพ่อตลอดเวลา
แต่ว่าครั้งนี้ไม่ทราบว่าน้องหายไปจากพ่อได้อย่างไรนะคะ
บนยอดเขาก็มีต้นตะเคียนอยู่จริง
นี่อาจจะเป็นไปได้เรื่องของความเชื่อ
ช่วงบ่ายวันนี้ค่ะจะนำหัวหมูดอกไม้ทูบเทียนเครื่องเส้นไหว้
ศักระเจ้าที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเปิดทางนะคะ
เอาล่ะแต่สุดท้ายน้องรอดกลับมาได้อย่างปลอดภัยนะคะครับ